เหตุการณ์นี้ค่ะโจรตลับเมตรนะคะที่เราเคยเล่าไปอะ
ว่าใช้ตลับเมตรติดกาวสองหน้าแล้วก็ไปขโมยเงินในวัด
เงินบริจาคอะคือแห่ไปแล้วก็แปะเงินอย่างเงี้ยอ่า
แล้วก็เอาเงินขึ้นมาเนี่ย ดูดฟื๊ดขึ้นมาเลย
วัดถ้ำเสือวิปัสนาจังหวัดกระบี่ค่ะ โอ้โหได้ทิ้งหลายใบ
โจรตลับเมตรเนี่ยเขาพยายามตามจับอยู่นานนะ
ก่อเหตุตั้งหลายครั้งช่วงสิงหาคมที่ผ่านมาได้เงินไปหลายพันนะ
สุดท้ายล่าสุดเที่ยงครึ่งวันนี้ตำรวจสพเมืองกระบี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะ
บอกว่าเจอผู้ชายคนนึงเหมือนอีตาคนนี้เลยต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายที่ไปลักทรัพย์แน่เลย
แฝงตัวทำเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปในวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะตำรวจนำกำลังไปตรวจสอบพร้อมกับพลเมืองดี
แล้วก็กระจายกำลังกันล้อมจับคนร้ายนะคะแล้วชายต้องสงสัยเดินออกมาจากวัดจริง
เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นทีนี้แหละวิ่งหนีค่ะ
วิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างวัด เจ้าหน้าที่พลเมืองดีช่วยกันล้อมจับ
คนร้ายถูกกดดันหนักมากเห็นแบงค์ที่ร่วงอยู่ไหมคะ
นึกว่าทิ้งของกลางแล้วรอดมันไม่รอดหรอกค่ะ
ถูกจับได้นะคะนายวิรพงศ์นกยูงทองอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายวิรพงศ์บอกว่าเขาไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ใกล้กับวัดวัดถ้ำ
วิปัสนานี่แหละ เออแล้วก็ลักลอบก่อเหตุแบบเนี้ย อุ้ยอายอายเอาเสื้อปิด
หลายครั้งครับทีเนี้ยพอไปตรวจในห้องพักนะแบงค์เต็มเลย
ธนบัตรต่างประเทศก็มีนะ คาดว่าก็เป็นเงินบริจาคนี่แหละเนี่ย โอ้โห
เต็มไปหมดก็คุมตัวไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะคะ
แล้วหนีเข้าป่าเหรอ น่าจะให้เจอเสือแล้วจับกินมาจริงๆเลย วิ่งหนีทิ้งแบงค์อะ
คุณคุณเอาคนละข่าวมารวมกันใช่ไหม เห็นอยู่วัดถ้ำเสือเคยมีเสืออยู่แถวนี้
เมื่อกลางดึกสามกันยายนตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ย
งัดอาคารหอระคังวัดถ้ำเสือวิปัสนา
คนร้ายใช้ของมีคมกรีดแผ่นเหล็กประตูเป็นช่องแล้วมุดเข้าไปดูสิ
ถุงมือยางสีส้มตกอยู่หนึ่งคู่คาดว่าเป็นของคนร้าย
คนร้ายได้ทรัพย์สินไปเนี่ยนะเยอะเลยเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นสามพันบาท
วัตถุมงคลอีกหลายรายการเขี้ยวเสืออย่างนี้
เหรียญหลวงพ่อจำเนียนอดีตเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยมูลค่าหกหมื่นกว่าบาทนะคะ ครับ เขี้ยวเสือเขี้ยวเสือหกเขี้ยวเขี้ยวละ สองพันห้าร้อย นะคะแล้วก็เขี้ยวเสือไฟสามสิบกว่าเขี้ยวเขี้ยวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะอันนั้นประมาณสามสิบกว่าเขี้ยว แล้วก็ เหรียญ อันนี้หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
ของวัดทรายขาวรุ่นแรกหนึ่งองค์ นะคะ แล้วก็ของข้างในนี้
ชีไม่รู้ว่าอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่กล้าไปจับ
ที่วัดถ้ำเสือวิปัสนาคนไปทำบุญเยอะครับแล้วคนร้ายก็ไปก่อเหตุบ่อยจริงจริงอะ
แม่ชีบอกพระท่านบอกว่ามันคนร้ายก่อเหตุเยอะมาก
คือพื้นที่เขากว้างนะฮะแล้วก็ทีนี้เป็นลักษณะของถ้ำเขา
นะครับคนร้ายมันก็อยู่มุมอับอะไรเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ
คือไอ้พวกนี้มันรู้ว่าเข้าไปจุดไหนนะก็มีเงินบริจาค
แล้วมันก็แฝงตัวทำทีเป็นนักท่องเที่ยวไงจังหวะทีเผลอก็อย่างนี้นะคะ